แต่เรื่องราวดีๆแบบนี้นี่เตรียมทิชชู่มาไว้เลยนะคะ อาจจะต้องซับน้ำตา
เดี๋ยวบอกทีมงานก่อนไม่รู้ว่าเล่าไปแล้วจะร้องไห้หรือเปล่า
เขาโพสต์เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวเรียกน้ำตาจริงค่ะคุณผู้ชม
ว่าคุณตาคุณยายเป็นคู่รักกันอายุเยอะแล้วแปดสิบกว่าปีแล้ว
แล้วคุณตาน่ารักมากนะเดินไปซื้อสร้อยพร้อมกับจี้รูปหัวใจจะมาให้คุณยายอะค่ะ
ก็คือคุณตากำคุณตาเขากำคุณตาเนี่ยนะคะถือไม้เท้ามาซื้อทองให้กับคุณยาย
แล้วก็ตอนที่มาถึงที่ร้านทองนะ เอาเชือกฝ้ายอะยื่นให้พนักงาน แล้วก็บอกว่าเอาสร้อยทองบาทนึง เอายาวเท่าเชือกนี้แหละ หลังจากที่เลือกสร้อยได้แล้วนะ
คุณตาก็บอกว่าเอาจี้ด้วยบอกพนักงานแบบนี้ว่าขอเป็นรูปหัวใจนะ
จะเอาไปให้ยาย ดูสิบรรยากาศร้านทองที่เห็นเป็นสีแดงๆเนี่ยมันหวานแหววสีชมพูไปถนัดตาเลยนะคะ
แล้วคุณตาคุณยายเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่คุ้นเคย เมื่อก่อนเนี่ยคุณยายแข็งแรงค่ะ มาด้วยกันตลอด
แต่ว่าตอนนี้คุณยายไม่ค่อยแข็งแรงแล้วอายุแปดสิบสองปีเดินไม่ค่อยจะคล่องแล้วอะค่ะ
แต่ว่าคุณตาเนี่ยอายุ แปดสิบหก ปี ก็ยังเดินถือไม้เท้ามาซื้อทองให้แบบนี้เหมือนเดิมนะคะ
แล้วเพจร้านทองเนี่ยห้างทองมีจงมีชุมแพเนี่ยนะเขาทิ้งท้ายไว้ด้วยว่า
ถ้าเกิดว่าชีวิตเป็นอมตะโลกก็คงไม่เป็นเหมือนทุกวันนี้
แต่ว่าเพราะทุกชีวิตเนี่ยมีจุดสิ้นสุด ทุกคนก็เลยอยากจะทำสิ่งดีๆให้แก่กันในตอนที่ยังมีโอกาส
คือเวลาที่ฝรั่งเขาจากลาเนี่ยเขาก็จะพูดคำนี้ค่ะคุณผู้ชม
นี่น่ารักจังเลยอะดูแล้วก็แบบนึกถึงว่าเอ๊ะวันหนึ่งเนี่ยเราอายุ แปดสิบ ปี เก้าสิบ ปี
จะมีคนข้างคอยจูงมือคอยดูแลกันอยู่แบบนี้ไหม ใช่ค่ะ เรื่องราวของความรักนะครับ